ร้อนร้อนเป็นไฟสิบล้านฟาเรนไฮต์จนต้องร้องขอให้จันเอาน้ำแข็งมาถูหลังหลี่ซิอิอิร้อนร้อนแบบนี้อารมณ์หลี่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเหมือนกับความรักของใครบางคนแถวแถวนี้ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีรักวุ่นวายปวดใจซุมสวงเดือนเมษายนรักหลิชอบหลิคอมเมนต์ไลค์แชร์ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีเมถุน หลังจากที่ผันผวนอยู่ในเขาวงกตอารมณ์ของกันและกันมานาน ก็ได้น่าชื่นตาบานกลับมาดี มีเวลาให้กันและกันอีกครั้ง แต่อย่าคาดหวังมากเกินไป
เพราะโปรโมชั่นดีๆมักจะมีอยู่ไม่นาน ใช้ชีวิตรักกันแบบสโลไลฟ์สละอดยังเรียกพี่ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป รักษาสมดุลความรักไว้ได้ดี
อันดับสี่ราศีธนู ต้องระวังไว้สำหรับชาวธนู ที่เคยไปทำอะไรไม่ดีไว้ จะย้อนมาทำลายชื่อเสียงแบบเร็วติดจรวดเสียด้วย ไม่ได้แต่จะทำร้ายเราเอง แต่ความรู้สึกของคนรักก็ถูกทำลายลงไปด้วย จนเชื่อใจกันน้อยลง ความสัมพันธ์เป็นสีเทา บทจะดีก็แค่เกือบดี บทจะร้ายก็ดูไม่ร้ายแรง คลุมเครือ มึนงง หลีก็งง
ษาผู้หลักผู้ใหญ่ให้เข้ามาช่วยสานสัมพันธ์จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเองอันดับสองราศีตุลต่อให้เป็นราศีรูปตราช่าง
แต่ความรักของชาวกุญช่างเท่าไหร่ก็ไม่นิ่ง ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนน้ำหนักหลิ
เดี๋ยวโยกไปดีโยกไปร้ายโวยวายเสร็จหันมายิ้มให้
หลีก็งงว่าอารมณ์หรือเสื้อผ้าเปลี่ยนไวเหลือเกิน
จนเอาใจไม่ถูกพูดอีกอย่างเข้าใจอีกอย่าง
สิ่งที่ทำได้คือต้องเป็นทหาร หลีหมายถึง ทอทหารต้องอดทน
อันดับหนึ่งราศีพฤศพร้อนแรงไฟท่วมทุ่งความรักพุ่งผันผวน
ถ้าจะถามว่าอะไรร้อนกว่าอากาศเมืองไทยก็ต้องเป็นความรักของชาวพฤศพ
ที่เวลาดีก็ดีหายใจเฮ้ยดีใจหายเวลาร้ายก็ร้ายแรงประหลอด
แต่ถ้าเกิดเรื่องคราวนี้จะทำใจยากสักนิด หลี่แนะนำให้สวดมนต์บ่อยๆ
ให้ใจได้เย็นชื้นขึ้นมาได้บ้างอีกไม่นานก็จะผ่านไป
เอาล่ะเช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีรักวุ่นวายปวดใจซุมซวง
เดือนเมษายนหน้าร้อนร้อนกายไม่เท่าร้อนใจ
จะร้อนอะไรไม่เท่าร้อนไฟรักสุมสวง